มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของโควิดสิบเก้าก็ต้องระวังค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณแม่คนสวยคุณนาตาลีค่ะภรรยาคุณฟุ๊กเกิกพล
ติดโควิดคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศ
คือตัวเองติดไม่เท่าไหร่ลูกลูกน้องนาตาชา

คือเขาได้อัดคลิปนะคะเล่าประสบการณ์ตรงนี้คุณผู้ชม
คลิปที่เห็นอยู่ตรงนี้แหละค่ะเล่าให้ฟังนะคะ
คือในคลิปนี้คุณนาตาลีได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ตัวเอง
แล้วก็ลูกสาวติดเชื้อโควิดค่ะ
โดยคุณแม่นาตาลีบอกนะคะว่าตอนที่รู้ว่าตัวเองติดโควิด
ช็อกมากนะคะเพราะว่าตัวเองเป็นคนระวังแล้วก็เซฟสุดแล้วค่ะ
เพราะกลัวว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งเนี่ยติดขึ้นมาลูกสาวจะทำยังไงค่ะ

เพราะว่าไม่กี่วันถัดมานะคะหลังจากที่เธอตรวจพบว่าเธอติดโควิด
น้องนาตาชาลูกของเธอก็ตรวจพบเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะคะตัวเธอเองก็ป่วยด้วยค่ะ
พอรู้ว่าลูกติดโอ้โหมันเครียด
คือถ้าใครอยู่ในภาวะนั้นเข้าใจเลยคุณผู้ชม

พอพักน้อยอาการโดยรวมยิ่งหนักค่ะ

เพราะไม่เช่นนั้นนะคะอาการจะยิ่งหนักไปกว่าเดิมค่ะ
โชคดีจริงนะคะที่คุณสามีคุณฟุ๊กเนี่ยค่ะพี่ฟุ๊ก
ทำหน้าที่คอยดูแลทั้งเธอแล้วก็ลูกสาวเป็นอย่างดีค่ะ
เราไปฟังความรู้สึกของคุณนาตาลีกันหน่อยค่ะ

ก็เลยอยากจะแชร์ว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราป่วย
โดยเฉพาะเป็นโควิดต้องพยายามพักผ่อนให้มากที่สุด
คืออย่างของลีอะลีเคสลีมันมันค่อนข้างต่างจากคนอื่น
ที่ว่าเราเป็นปุ๊บแล้วยิ่งพอลูกมาเป็น
แล้วต้องมาดูแลลูกมันเลยทำให้ไม่ได้พัก
มันเป็นการที่คนมีเป็นโควิดแล้วไม่ได้พัก

ณตอนนี้ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ
ก็ค่ะไม่ไม่เหนื่อยแล้ว ก็คือทำอะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรนิด
เหนื่อยแล้วอาการปกติดีทุกอย่าง

โดยเฉพาะถ้าลูกเล็กเราติดโควิดนะคะ
ก็ได้ความรู้จากคลิปคุณนาตาลีเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะที่เห็นคุณนาตาลีพาลูกของเธอไปเที่ยวเยอะตอนนี้
เป็นเพราะว่าน้องเนี่ยมีภูมินับจากวันที่ติดเชื้อโควิดมาสามเดือน

เพราะตอนที่น้องคลอดตอนนั้นโควิดก็ระบาดหนักไงพี่แจ๊

มีลูกเล็กในช่วงนี้ต้องระวังสุดไปเลยล่ะค่ะ